ก่อนแล้วกันง่ายคุณจำได้ไหมว่าตอนอายุสิบสี่คุณเคยทำอะไรอยู่
เออประมาณนั้นแหละแต่คุณค่ะที่ฉันจะพาไปดูหนูน้อยวัยสิบสี่คนนี้
ที่เขาหาเงินได้สร้างรายได้ตั้งแต่อายุ
เป็นยังไงติดตามกับช่วงส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
มาคุณผู้ชมในยุคโควิดสิบเก้าแบบนี้
หลายคนก็หันมาปลูกต้นไม้มากขึ้น
แล้วก็กลายเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้หลายคนในยุคนี้ไปแล้ว
ส่วนน้องคนนี้ค่ะหนูน้อยวัยสิบสี่ปี

ใช่ค่ะรอก่อนค่ะเดี๋ยวน้องมาแป๊บนึง
น้องกำลังเดินมาแล้วมาแล้วน้องมาแล้ว
ชื่อว่าน้องออนวริสรามีเถื่อน
น้องอายุสิบสี่ปีเท่านั้น
น้องเป็นอีกหนึ่งคนที่ก้าวเข้ามาเป็นผู้เล่นในวงการต้นไม้คุณ
ออนเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเข้ามาอยู่ในวงการต้นไม้แบบนี้ก็คือ
ทีทางครอบครัวเขาชอบปลูกต้นไม้กันอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าหลายปีที่ผ่านมาสภาพเศรษฐกิจไม่ดี

ตัวน้องออนเองก็เรียนผ่านออนไลน์

คือเขาบอกว่าให้พี่ชายหาต้นไม้มาให้ปลูกขายหน่อย

น้องไปถูกใจออดิบ

ออดิบคือลักษณะที่เอามาทำอาหารได้อะ
ออดิบที่น้องเขาสั่งซื้อมาคือออดิบจันฉาย

ทำไมไม่ให้ผมพูดบ้าง อ๋อ คุณคิดนานอะ

คือดิฉันอธิบายไม่ถูกมันจะคล้ายบอนคล้ายคูณ

ซึ่งคือที่นครศรีธรรมราช
เขามีการพบอดิบจันฉายเป็นเจ้าแรก
ยังมีความแปลกนิดเขาก็เลยให้พี่เนี่ยซื้อมาให้หน่อยเอามาเลี้ยงดู
ตอนนั้นออดิบยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักคือยังไม่ได้นิยมในวงการไม้ประดับ
ก็ซื้อมาเท่าไหร่ ก็ซื้อมาในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
ซึ่งก็ไม่ถูกนะ๑๔๐๐บาทนะคะตอนนั้นนะ
หลังจากที่ซื้อมาเธอลองเลี้ยงได้ไม่นานอ้อดิบอะ

จนทำให้ราคานั้นพุ่งสูงถึงต้นละ
ห้าหมื่นบาทไปจนถึงหลักแสน
น้องใบตองคุณกำลังจะบอกว่ามันเริ่มต้นที่หลักหมื่นแล้วเหรอ?

ขึ้นไปอันนี้คือแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ความสวยและความชอบของแต่ละคนนะคะ
ตอนนี้น้องออนเนี่ยปลูกขายมาได้หกเดือนแล้วนะคะ
ขายไปแล้วทั้งหมดสามสิบต้นคุณชนะ ต้นละต้นละห้าหมื่นสามสิบต้นคุณคิด
โอ้โห สามห้าสิบห้าแล้วเติมเลขศูนย์เข้าไป คุณ
ตามนั้นแหละ นั่นแหละและต้นที่เป็นไฮไลท์และแพงที่สุดคือ คือ
อดิบด่างเหลืองจันฉายต้นนี้นี่นี่นี่นี่นี่
เธอขายได้ในราคาตั้งใจฟังนะคุณผู้ชม
ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าบาทโอ้เมาเจ้แม่เจ้า
แกขายราคานี้จริงเหรอ จริง
ขายราคานี้นี่หัวเราะกันทั้งวันเลยนะ เพราะว่า
ยาวเกิน มีแค่หกห้านะคะ ก็เลขห้ามันเยอะ
คือคุณใครที่เป็นสายออดิบฟังให้ดีนะ
ตอนนี้เฉพาะหน่อห้าหมื่นนะคะใครสนใจออดิบสวย
จริงถ้าเกิดคุณอยากลองไม่ต้องซื้อแพงขนาดนี้ก็ได้
แต่อันนี้คนที่เขาซื้อได้ราคาแบบนี้ก็เป็นความพึงพอใจของเขา
น้องเขาบอกว่าคนที่ซื้อไปจริงก็รู้จักกันนั่นแหละ
คือคนที่รู้จักเขาก็จะไว้ใจกันแล้วก็มาซื้อกัน
เด็กสิบสี่เด็กสิบสี่หาเงินได้ขนาดนี้แล้วตอนคุณ
เฮ้ยผมก็หาได้ หาอะไร
โอ้โหผมอยู่หลังห้องหาเงินกับเพื่อนประจำ

แป๊บนึงคุณเคยโดนทันบนไหมเอาจริง เคยไหม